ทีนี้ดิฉันขอพาไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อยนะ
คือต้องบอกว่ามันว้าวด้วยคุณชนะสำหรับวันนี้
เพราะว่าคุณปกติเราเคยเห็นไก่ชนแหละ
แต่ไก่ชนที่จะพาไปดูวันนี้มันไม่ได้เป็นไก่ชนธรรมดา
มันเป็นไก่ชนที่มีราคาเดิมพันถึงเจ็ดสิบล้านบาท
ซึ่งมันเป็นราคาที่มากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยนะคะ
แล้วตอนนี้น้องไก่ตัวนี้ฮอตสุดสวยแพงขนาดไหน

ว้าว
ลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

เห็นขันแบบนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่สมีสุวรรณฟาร์มครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่นะฮะเขามีสัตว์ราคาแพงมาก
อย่างเช่นไก่เนี่ยราคา เจ็ดสิบ ล้าน
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตลอดข่าวแปลกแวกเอ๊ะ

แต่ว่าตอนนี้พี่เจ้าของเขาอยู่ตรงนู้นแล้ว
ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวผมไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ

ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่เบิร์ตเจ้าของฟาร์มแล้วนะครับ
สวัสดีครับครับ
และทีนี้ครับพี่เบิร์ตที่นี่เนี่ยของเราเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างในฟาร์ม

แล้วทีนี้ครับพี่เบิร์ตที่มาที่ไปของน้องไก่ตัวนี้
ที่บอกว่ามีราคาเดิมพันถึงเจ็ดสิบล้าน
อันนี้น้องชื่ออะไรนะฮะ อ่าแสนกลครับ

เดี๋ยวนะฮะที่มีขนสวยๆอย่างนี้คือน้องเขาก็

ไก่เหยียบทุกพันนะฮะ
มันเป็นเหล่ากอของพม่าไต้หวันครับ
คือไก่ตัวนี้เป็นไก่เก่งขึ้นฝูงเหล่ากอดีนะครับ
พ่อก็ดังนะครับแม่ก็ดีนะครับ
อย่างน้องแสนกลนะครับพี่เบิร์ตจุดเด่นของน้องเขามีอะไรบ้างฮะ
คือแสนกลเนี่ยเป็นไก่ที่เป็นม้าล่อนะครับ
เป็นไก่ฉลาดเป็นไก่ปากไวแข้งดีแผลคม
จิตใจดีโครงสร้างดีที่สำคัญเขาเป็นไก่สีเยีย
อันนี้คือไม่ได้เลี้ยงสวยงามแต่ว่าเลี้ยงไว้ ชนเพื่อชน

แต่ทำไมน้องไม่ค่อยมีบาดแผลเลยฮะ
ก็ถ้าไก่แบบฝีมือดีๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เจ็บตัว
เขาไม่ได้เป็นไก่ที่ยืนปะทะนะครับ
ไก่แสนกลเนี่ยจะเป็นม้าล่อนะครับ
แล้วอย่าง เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยเวลาที่อยากรู้ถ้าสมมุติมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ

ก็ตอนนี้ลูกไก่ที่ฟาร์มก็ขายคู่หนึ่งก็ประมาณ
แล้วอย่างน้องแสนกลเนี่ยฮะ เคยไหมฮะแบบมีแบบขอซื้อได้ไหม ครับ
แต่ผมไม่ได้ขาย
วันที่ชนะวันแรกมีคนมาเสนอราคาให้ถึงสิบล้าน
ล้านแท่นขอซื้อแต่ผมบอกว่ายอดจองลูกผมเกินแล้วครับ
ยอดจองลูกผมหลังชนเนี่ยก็ยี่สิบกว่าล้านแล้ว อ่า
แล้วอย่างนี้คนที่เล่นไก่ เยอะไหมฮะในประเทศไทย ครับ
ผมว่าเยอะนะ เยอะ มากนะครับ เยอะเยอะกว่าคนเล่นมวย อ่า อืมอืมอืม
เพราะว่าไก่เนี่ยมันสร้างมูลค่าได้
ไก่เลี้ยงคนคนเลี้ยงไก่นะครับมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจ อืมฮะ
เป็นไก่ไก่ชนเนี่ยเป็นสัตว์ที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาช้านาน
ใช่ แล้วก็เป็นกีฬาของชาวไร่ชาวนา ทำนาเสร็จ ครับ
เหนื่อยจากทำนาก็เลี้ยงไก่ชนเนี่ยแหละเพื่อเอาไปชนกัน

ไก่ชนที่เขาว่ากันว่ามีราคาค่าตัวชนะไปถึงเจ็ดสิบล้าน
ที่สร้างประวัติศาสตร์ค่าตัวแรงที่สุดในไทยตอนนี้เลยทีเดียว
ด้วยสายพันธุ์ไทยความสวยงามลักษณะและการแข่งขันของเขา
ทำให้เจ้าแสนกลเป็นไก่ที่ฮอต
และแพงที่สุดในตอนนี้ของสอมีสุวรรณฟาร์มแห่งนี้ครับ
แต่ยังไม่หมดนะครับเพราะที่นี่เขายังมีควายสวยงาม
ที่เป็นควายแบบแชมป์ออฟเดอร์แชมป์
มูลค่าค่าตัวหลัก ยี่สิบ ล้านเช่นกัน
จะสวยงามอลังการขนาดไหน
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อนะครับ